มาดูรูปแบบการทำความดีของคุณตาท่านหนึ่งนะครับ
ท่านเป็นอดีตผู้มนวยการกองของการประปาบ้านโป่งที่ราชบุรีนะครับ
เก็บสะสมพระเครื่องไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย คือ ห้าสิบเก้า ปีมาแล้ว
แต่ว่าท่านจะนำมาแจกให้กับประชาชนในวันที่ห้าธันวาคมนี้
เพื่อให้ประชาชนนำไปเช่าบูชานะครับ
รวมถึงให้ประชาชนสามารถที่จะเอาไปให้คนอื่นเช่าบูชา
เพื่อเป็นการหารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยนะครับ
ไปดูการทำความดีของคุณตาท่านนี้กันนะครับ
คุณตาท่านนี้คือคุณตาประเสริฐมงคลพรอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นอดีตผู้มนวยการกองปฏิบัติการสำนักงานประปาเขตสามบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีจัดเตรียมพระเครื่องที่ท่านเองได้เก็บสะสมไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ
เพื่อจะนำมาแจกฟรีให้แก่ประชาชนที่สนใจ
มอบให้กับประชาชนในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้
เพื่อเป็นการทำความดีน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงงานหนักช่วยเหลือราษฎรมาอย่างยาวนานนะครับ
คุณตาประเสริฐเปิดเผยครับว่าหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต
จึงมีแนวคิดที่จะนำพระเครื่องที่ได้เก็บสะสมเอาไว้
นำมาแจกให้แก่คนยากคนจนซึ่งอาจจะนำไปให้คนที่นิยมชมชอบเช่าบูชาต่อ
เพื่อให้เป็นรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวของคนยากคนจนเหล่านั้นนะครับ
ส่วนคนที่อยากจะนำกลับไปบูชาเก็บไว้เองเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็สามารถมารับบัตรคิวรับพระได้เช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับพระที่เตรียมไว้มีทั้งพระเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงและก็พระเครื่อง
จากเกจิอาจารย์ดังจากทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเก็บสะสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
จนถึงรุ่นปัจจุบันรวม สี่ร้อยแปดสิบเก้า องค์
เช่น พระกำลังแผ่นดินวัดบวรนิเวศวิหารปี สองพันห้าร้อย
เหรียญในหลวงนั่งบันลังเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิต
พระผงหลวงปู่ทวดแล้วก็เหรียญเกจิอาจารย์
รวมทั้งพระผงสมเด็จอีกมากมายนะครับ
ขณะนี้ได้สั่งทำป้ายประชาสัมพันธ์
จะนำมาติดไว้บริเวณหน้าบ้าน
ว่าที่นี่แจกพระทุกรุ่นทุกเกจิอาจารย์
ทั่วทุกภาคในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า
ถึงรุ่นปัจจุบันคนละหนึ่งองค์เท่านั้น

ที่จะแจกก็อยู่บริเวณหน้าบ้านพักของตัวคุณตาเองนะครับ
ในซอยสี่ถนนแม้นรำลึกตำบลหน้าเมือง

ก็เชื่อว่าจะมีคนไปต่อคิวกันเยอะเหมือนกันนะครับ